สมัยเรียนคุณเคยโดนทำโทษแบบนี้ไหม
ที่สระบุรีมีแม่ของนักเรียนชายปหกค่ะ

เพราะว่าลูกถูกครูทำโทษด้วยการเตะเข้าไปที่กลางหลัง
ชกเข้าไปที่หน้าอกเข่าเข้าไปที่ท
ของลูกโดนครูบีบคอโอ้โหครูบอกว่าต้องการทำโทษข่มขู่ให้กลัวเฉยลองฟังบทสนทนาของแม่
กับครูรายนี้หน่อย สวัสดีค่ะคุณครูคุณ
ครูใช่คนที่ทำร้ายเด็กหรือเปล่าคะ คุณครูคนไหน คนนี้เหรอแม่ คุณครูได้ได้ซ้อมน้องหนูหรือเปล่าคะ
แต่มีคนเห็นด้วยนะคะคุณครู
คุณครูใช่คนที่เคยเป็นข่าวที่หน้าพระรานหรือเปล่าคะ
ทำไมคุณครูถึงทำร้ายเด็กล่ะคะ ปิดเพลงก่อน ไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรเลย

หยอกล้อเล่นกันหยอกล้อเล่นกันมันมีการต่อยเตะหลังเหรอคะเอาเพื่อน
พื่อนๆดูนะคะ เพื่อนๆได้ยินในไลฟ์สด ในห้องอะมันหยอกล้อเล่นกัน
อันนี้เป็นคลิปที่คนใช้เฟซบุ๊คชื่อวันนิพาบุทองนะคะ
ไลฟ์เอาไว้ค่ะเขียนข้อความบอกมาดูค่ะ
มาดูครูที่ทำร้ายเด็กที่โรงเรียนบ้านม่วงฝ้าย
ตำบลหัวปลวกอำเภอเสาให้จังหวัดสระบุรี
เรื่องของเรื่องคือแม่ของเด็กชายวัยสิบเอ็ดปี
นักเรียนชั้นปหกโรงเรียนแห่งหนึ่ง

ลูกชายถูกครูหนุ่มที่สอนวิชาการงานอาชีพทำร้ายร่างกาย

ลูกบอกว่าครูใช้ขาเตะกลางหลังชกหน้าอกแทงเข่าที่หน้าท้อง
สาเหตุมาจากว่าครูสั่งให้เด็กนักเรียนทำงานแล้วครูไม่อยู่ในห้อง
พอกลับมาปรากฏว่าลูกของเธอกับเพื่อนไปวิ่งเล่นกัน
ครูก็เลยเรียกทั้งสองคนออกมาทำโทษ
ลูกเธอเนี่ยโดนเตะโดนชกโดนเข่าส่วนเด็กอีกคนนึงโดนบีบคอ
แล้วก็ให้เด็กทั้งหมดในห้องมาวิดพื้นหน้าห้องจนกว่าครูจะพอใจ
ลูกเธอก็เลยเจ็บที่บริเวณหน้าอก
เบื้องต้นแม่ของเด็กชายคนนี้เนี่ยโทรคุยกับครูแล้วนะคะ
ครูก็อ้างบอกว่าเป็นการทำโทษและข่มขู่เพราะต้องการให้เด็กกลัวเท่านั้น
แม่เด็กบอกว่าจากนั้นครูมาหาที่บ้านด้วยแล้วก็พาลูกชายไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลสระบุรี
มีผู้อำนวยการโรงเรียนตามไปที่โรงพยาบาล
ครูก็ขอร้องบอกว่าไม่ให้แจ้งความแต่แม่เด็กก็ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
โรงเรียนก็เลยจะนัดเจรจาอีกครั้งบ่ายวันนี้
เพราะแม่ของเด็กบอกว่าไม่อยากให้ครูคนนี้อยู่ในโรงเรียน
อยากให้ไปอยู่ที่อื่นเพื่อความปลอดภัยของเด็ก
เพราะเท่าที่ทราบมาเนี่ยครูคนนี้มีพฤติกรรมทำร้ายนักเรียนมาแล้วครั้งหนึ่งเมื่อสองสามปีก่อน
เมื่อปีหกหนึ่งปีหกหนึ่งเคยทำร้ายนักเรียนครั้งหนึ่ง
ตอนนั้นเขาไปอยู่ที่แถวตำบลหน้าพระรานนี่แหละฮะที่สระบุรี
ตบหน้าเด็กสี่ครั้งแล้วก็หน้าปูดบวมพ่อแม่เขาก็เอาเรื่องตอนนั้นเป็นครูพระ
เป็นคดีความไปแล้วนะเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตไปแล้วโดนดำเนินคดีไปแล้วด้วย
ก็ออกจากที่นั่นแล้วก็ย้ายมาอยู่ประจำโรงเรียนนี้เป็นสอนการงานอาชีพ
แล้วก็เนี่ยมาทำร้ายเด็กแบบนี้อีก
ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่าครูคนนี้ยื่นหนังสือลาออกไปแล้ว
แล้วหลังจากยื่นหนังสือลาออกก็ไม่สามารถติดต่อได้อีกเลย
แต่โรงเรียนยืนยันว่าจะตรวจสอบต่อไปนะคะ
ถ้ามีความผิดจริงอาจจะถึงขั้นยึดใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ
ส่วนแม่เด็กลงบันทึกประจำวันแจ้งความไว้เรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าตำรวจยังไม่ได้ออกหมายเรียกเพราะว่าต้องรอรวบรวมหลักฐานก่อนค่ะ ครับ